ตลอดข่าววันนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูสัตว์ที่มีลักษณะและนิสัยแปลก
ที่คนเชื่อว่าให้โชคให้ลาบ

สัตว์ตัวแรกที่เราจะพาคุณผู้ชมไปดูนั่นก็คือน้องไซบีเรียนที่หอนแปลกแบบนี้

ศูนย์อะไรอีก

ก็ศูนย์ถึงเก้าเก้าอะ ต้องถูกสักตัวเนาะเจ้าเนาะ
ได้ยินกันชัดไหมล่ะครับคุณผู้ชมว่าน้องหอนว่าอะไร
และนี่คือเจ้าฟิวเจอร์หมาพันธุ์ไซบีเรียนฮัสกี้
อายุสามปีที่มีลักษณะนิสัยแปลกที่น่าให้แปลกไปตลอด
เพราะว่าน้องชอบเห่าหอนบอกใบ้ให้โชคกับเจ้าของ
ถูกมาแล้วหลายงวดเลยครับ
แค่สำหรับใครที่ฟังออกว่าน้องหอนว่าอะไร
ก็จะใช้จินตนาการตรงนั้นนำไปเสี่ยงโชค
มีคนติดตามกว่าหลายแสนคน
งานนี้คงต้องเปิดสำนักแล้วนะครับน้องฟิวเจอร์
ไปต่อกันที่สัตว์ตัวที่สองนั่นก็คือตภาพน้ำสีทอง
มากันที่วัดสว่างอารมณ์แคแถวอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐม
อย่างที่เราเห็นนะครับคุณผู้ชมตะภาพน้ำตัวนี้มีสีที่แปลกมาก
ซึ่งต่างจากตภาพน้ำทั่วไปคือมันมีสีทอง
โอ้โหแปลกมากเลยสวยด้วยอะ
หลวงพี่ผจญพระลูกวัดสว่างอารมณ์ท่านเล่าว่า
ขณะรดน้ำต้นไม้ก็หันไปเห็น
ภาพน้ำสีทองตัวนี้แหละครับ
กำลังคลานเข้ามาตึ๊บตับตึ๊บตับ
ซึ่งท่านก็คาดว่ามันคงจะคลานขึ้นมาจากคลองข้างๆวัด
ทางหลวงพี่ก็เลยเก็บมาเลี้ยงไว้นั่นแหละครับ
เมื่อชาวบ้านรู้ข่าวก็ต่างพากันมาขอดูขอเบิ่ง
พร้อมกับขอโชคลาภตามความเชื่ออีกด้วยครับ
ไปดูสัตว์ตัวสุดท้ายนั่นก็คือแพะ
ที่เกิดมามีหูไม่เท่ากัน

นี่ก็คือลูกแพะที่มีนามว่าเจ้ากล้วยหอม
เป็นแพ้เพศเมียถูกเลี้ยงไว้ที่บริเวณบ้านเลขที่ยี่สิบ
หมู่แปดบ้านหาดทรายงามตำบลระบำอำเภอลานศักดิ์จังหวัดอุทัยธานี
ความแปลกของมันคืออะไรรู้ไหมคุณผู้ชม
มันมีหูสั้นข้างยาวข้างเฮ้ย
ซึ่งแตกต่างจากแพะทั่วไป
ป้ามาลายชูปราลมเจ้าของแพ้เขาเล่าว่า
เจ้ากล้วยหอมเนี่ยมีลักษณะนิสัยเชื่องมาก
และเข้ากับคนได้ง่าย
โดยมันมีพี่น้องฝาแฝดแต่ก็เสียชีวิตไปก่อนแล้ว
ป้ามาลัยเขาเชื่อว่ามันเป็นแพะนำโชค
เพราะตั้งแต่มันเกิดมาป้าก็มีโชคลาภ
ถูกรางวัลมาตลอดเลย
คุณป้าจึงรักเจ้ากล้วยหอมมาก
และก็ตั้งใจว่าจะเลี้ยงไว้ต่อไป
จนกว่าจะตายจากกันไปเลย
และที่สำคัญจะไม่ยอมขายให้ใครเด็ดขาด
แม้จะเสนอราคาหลักล้านก็ตาม